ที่วัดกำแพงเหนืออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับคุณผู้ชมครับ
มีกลุ่มชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภนะครับพ่อแม่ตะเคียนทอง
อายุกว่าร้อยปีนะครับหลังทราบข่าวว่า
มีหนุ่มใหญ่ดวงเฮงได้เลขจากตะเคียนทองเนี่ยถูกรางวัลมาแล้วแปดงวดนะจ๊ะ
โอ้โห ขอสักงวดไม่ได้เหรอนะฮะ
วันนี้ชาวบ้านจึงช่วยกันส่องหาเลขครับพร้อมทั้งเสี่ยงเซียมซี
เพื่อจะนำตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไป
นายเรือนสะอ้อยทองขออภัยฮะสะทองอ้อยไปสลับนามสกุลท่านซะนะฮะ
ชาวบ้านที่เคยได้รับโชคลาภมาแล้วหลายครั้งเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อสิบปีก่อนนะมีชาวบ้านเนี่ย
ไปพบต้นตะเคียนครับขณะรับจ้างขุดดินอยู่ที่หมู่บ้านดอนโพ
แล้วก็ต่อมานะครับฝันเห็นชายหญิงคู่หนึ่งแต่งกายเหมือนคนโบราณเลย
แล้วก็บอกว่าเป็นผัวเมียกันบอกให้พี่เขาเนี่ยช่วยหน่อย
ช่วยนำขึ้นจากใต้ดินหน่อยเพราะถูกฝังมานานเป็นร้อยปี
แล้วก็ขอให้หาที่อยู่ใหม่ให้ด้วยนะวันรุ่งขึ้นครับ
ก็มีการขุดไม้ตะเคียนทั้งหมดแล้วก็นำมาไว้ที่วัดนี้
จากนั้นชาวบ้านก็มาขอโชคลาภกันทุกงวดเลย
เชื่อกันว่ามีอายุกว่าสองร้อยปี
จากนี้นะครับยังมีกระดาษเขียนข้อความปริศนาไว้

ข้อความระบุว่าต้องพึ่งพี่ต้นพี่ปุ้ยแล้วล่ะ

จิ้งจกกับช้างสี่ตัวขึ้นบน
หงสองตัวลงล่าง

จิ้งจกกับช้างสี่ตัวขึ้นบนหงสองตัวลงล่าง